ท่านผู้ชมครับเรามาต่อที่เรื่องสุดแสนประทับใจแล้วก็น่ารัก

ทหารเกณฑ์หนุ่มเวลาเข้าไปเกณฑหาร
คุณเขียนมาสอนนอกจากห่วงพ่อห่วงแม่แล้วเนี่ย
ห่วงแฟนเนี่ยโอ้โห คิดถึงแฟน

ไปดูเหตุการณ์หนึ่งครับสร้างความฮือฮาให้กับโลกโซเชียลนะครับ
ค่ายทหารแห่งหนึ่งนะครับอยู่ที่จังหวัดสุราธานี

แฟนสาวก็เลยไปเยี่ยมทหารเกณฑ์หนุ่ม

ช่วงที่เกณฑ์ทหารเข้าไปอยู่เดือนหนึ่งในค่ายทหาร
เขียนระบายความในใจเอาไว้หกหน้ากระดาษ เอ สี่

ค่ะ โอ้โหคนเห็นกันนี่แบบ

ค่ะ น้องทำให้พี่พี่เป็นห่วงน้องนะ

แต่ดูรูปแล้วก็บ่นคิดถึงทุกวัน
เออคิดถึงมากนะ
ตอนนี้ก็เหลือสองอาทิตย์แล้ว ได้กลับบ้านแล้ว

อากาศ อดทนอีกนิดอีกไม่นานแล้วนะ
น้องอยู่ตรงนั้นน้องคิดถึงพี่ไหม

เฮ่อยังอ่านเฮ่อเนี่ยนะฮะ

คือพลทหารธรรมฤทธิรัตนพงศ์หรือว่าพลทหารบาสนะครับ
อยู่ที่หน่วยฝึกทหารใหม่กองพันธหารอากาศโยธิน
กองบินเจ็ดจังหวัดสุราธานี
ส่วนหญิงสาวเสื้อสีแดงคนนี้นะครับ
ก็คือนางสาวมันทนาสุขเสนหรือว่าน้องมิ้ว
วัยสิบแปดปีเป็นหญิงสาวจังหวัดตรังเดินทางมาเยี่ยม
พลทหารแฟนนุ่มในค่าย แล้วก็เกิดเหตุการณ์อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ

พอเกิดสังคมออนไลน์แชร์กันกระหน่ำเนี่ย
เราก็ตามพอรู้ว่าน้องมิ้วเขาอยู่ที่ตรังนะครับ
เราก็เลยตามไปหาว่าเออเป็นยังไงบ้างวันนั้น
ตอนนั้นรู้สึกเป็นยังไงบ้างที่เจอเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
นี่เดี๋ยวฟังความรู้สึกของฝ่ายสาวหน่อยนะครับ

ฝ่ายสาวเนี่ยบอกว่าตอนนั้นเนี่ยก็ตกใจ

เขาแค่ อ่านจดหมายรักให้ฟังนะคุณผู้ชมนะ น้องเขาก็บอกว่าเออถ้าเกณฑ์ทหารเสร็จออกมาเนี่ยยังไงก็จะรอไม่
ต้องเป็นห่วง ผมก็แปลกใจแล้วก็รู้สึกสงสัยอย่างเดียว
ผู้หญิงชื่อมิ้วนี่สวยเสน่หแรงเหมือนกันทุกคนหรือเปล่าเนี่ย
ไม่หรอกค่ะ บางคน อาจจะแค่บางคน